จำนำ เกมรับจ

ผู้จำนำของเราโดนบุกยิงถึงที่ทำงานหกนัด
เรื่องชู้สาวเฮ้ย

พี่ชัยอะพูดอะไรก็ไม่รู้อะเปิ้ลเขินนะ
ดูท่าทางมึงจะอดอยากมากนะ ถึงต้องมากินของเหลือจากกูเนี่ย
เดี๋ยวเจอกัน

อะ ตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนั้นอีกหนึ่ง แล้วก็แต่ว่า

เรายังอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตายซะ
พูดไปแค่เล่นๆเท่านั้นเลยอีกวันมันขนเสื้อผ้าไปเลย
ของที่พี่ก้องเอามาจำนำคือ

โอ้โฮ

Give
สวัสดีครับ

จับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

อะไรเบนอะไรเบน
เพราะว่าเรื่องราววันนี้นี่ตกใจมาก

โดนบุกยิงถึงที่ทำงานหกนัด

เรื่องชู้สาวอะสิ
เรื่องราวเนี่ยสิบห้าปีที่แล้ว
เรื่องนี้ชื่อว่าชู้รักกระสุนโหด

พี่ชัยอะพูดอะไรก็ไม่รู้อะเปิ้ลเขินนะ

ถ้าอย่างนั้นพี่ชัยก็ต้องมาหาเปิ้ลทุกวันนะคะ

งั้น

ค่ะ

พี่ก้อง
ทำไรของพี่เนี่ย
บ๊าบ
ง ทำอะไรของพี่เนี่ย ไม่เห็นเหรอคนกำลังแต่งหน้าอยู่

ไปเรียนเสริมสวยเสร็จแล้วเนี่ยนะ
พอดีวิชานี้มันน่าเบื่อ ฉันไปละ โถ่เว้ย นี่

慢。

ไหนบอกพี่ว่าจะไปเรียนเสริมสวย แล้วทำไมอยู่กับไอ้นี่

ก็ถ้ามึงดีจริง เปิ้ลเขาจะมาหากูอะ
แต่เปิ้ลเนี่ยเมียกู
เมียมึง เมียมึงแต่มาอยู่กับกู
สงสัยสมองมึงเนี่ย จะไม่มีสินข้อสามใช่ไหม
พอแล้ว พี่ก้องกลับบ้านไปเถอะ

อย่ามายุ่งมันบอกให้กลับบ้านไปไง

โอเค

ก็จะไม่ถูกหาย

พี่ธรรม

เว้ย

อะไร จะเอาอะไร
ไปเรียกน้องเปิ้ลกลับมาเช็คบิลให้กูหน่อย
เด็กในร้านมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมมึงต้องเรียกเมียกูมาเช็คบิลด้วยวะ
แล้วทำไมกูจะเรียกเมียมึงไปเช็คบิลไม่ได้ มากกว่าเช็คบิลกูก็เช็คมาแล้ว
ดูท่าทางมึงจะอดอยากมากนะ ถึงต้องมากินของเหลือจากกูเนี่ย
ห้าวแบบนี้เนี่ย ระวังต้องกินข้าวผ่านธูปนะ
เดี๋ยวเจอกัน

พี่ก้องโดนยิง
ห้าวนักใช่ไหมมึง อีกสักเม็ดเป็นไง
ลองส่งชิ้นไว้

ลุง
เผาขนไม่รอดยังไงก็ไม่รอด

มาเลยคุณก้องมามาเจอตัวกันเลย

แหมใส่ผ้าถุงแหม แหม เดี๋ยวนะ

เขาพาศรีภรรยาเข้ามาด้วยสวัสดีครับคุณ
วัสดีค่ะ

คนนี้กับคนในละครคนละคนกันเน
ถ้าเลือกได้คนนี้คนในละครเลือกคนไหน
ถามเลยถามต่อพี่เบ้น ฮะ
ตรงไหนบ้างนัดแรกโดนที่ไหน นี่
ตรงนี้อีก หนึ่ง ตรงนั้นอีกหนึ่ง ติดแขนเสื้อ แต่

สรุปว่ากระสุนมันก็ทะลุเข้าไปเลยนะ

ขอบคุณนะพ่อ

มันก็ขัดตาขัดใจนะเอาตรง

เล่าแล้วก็มันก็ เจ็บหัวใจแป๊บๆ
มันนานมาแล้วนะมันสิบห้าปีแล้วพูดงี้ดีกว่า มันนานมา แล้ว ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ได้ตามมายิงแบบนั้นเลยอะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันมันเกลียดเราหรือว่ามันจะฆ่าเราเอาเมีย
หรือมันยังไงก็ไม่รู้ มันเมาด้วยอะ
ก็ดูแลที่แคร์ไปเรื่อยๆก็ไม่รู้ว่ามันมาชอบเมียเราหรอก
มีคนมาบอกว่าไอ้คนนี้แหละ ที่มาชอบเมียเรา

ก็เลยเขาก็ไปนั่งแล้วก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่
แล้วก็พอมีเรานั่งปุ๊บเราก็จะไปดูโต๊ะอื่น
ทีนี้พออีกวันหนึ่ง เมียผมก็เรียนทำสวยอะ

ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าไอ้คนนี้

ไปแอบดู กลาง วันไปเรียนเสริมสวย แล้วก็ ไปนานหายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ ครับไปแอบ ดู ใช่ฮะ ใช่
ก็ไปนานมากอะเราก็แปลกใจเอ๊ะไปขยันไปจังเลย

อ่า ค่ะ พออีกวันหนึ่งมันมาที่ร้าน เช็คบิล ค่ะ
มันก็ให้ให้เราไปตามเมียเรามา
คล้ายๆมันจะเย้ยเย้ยหยันเรา
เราก็จี๊ดมาแล้วเราก็ขึ้นเหมือนกัน
แต่ว่าเรามันบริการก็ต้องเก็บ
ค่ะ อันนี้คือวันที่จะเกิดเรื่อง
ก่อนที่จะเกิดเรื่องเราก็เลยให้มันไปเช็คบิล
ตีบินปุ๊บสักพักมันก็บอกเดี๋ยวกูมา

เฮ้ยหมายถึงว่าเอาเพื่อนหมายถึงเอาใหม่
หมายถึงมาคนเดียวแต่ว่าถือปืนมา ถือปืนมา
ตกใจเข้ามาหลายคน อะก็คือ
นี่แล้วก็เปี้ยงเลย เปี้ยงกันไปตรงนี้ โอ้ หนูอยาก เปรี้ยง

ตอนนี้มีพนักงานในนั้นบอก
พี่ก้องโดนยิงก็เลยว่าเอ้ยใครวะเอ้ากูนี่หว่า

ถ้าหนีมันยิงตามตามยิงเราตายแน่
ก็วิ่งเข้าไปฟ้าปืน เปลี่ยงปัง ค่ะ

แต่ว่าแป๊บตรงนี้เจ็บมาก อืม

ช่วยเสร็จก็เอาไปโรงพยาบาล

เป็นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ก็

ไปสักประมาณได้สัก อ่าตลาดห้วยขวางเลยตลาดขวางไปหน่อย ยางรั่วอีก คนเลย
แต่ไม่ตายตรงนั้นกูตายตรงนี้ไม่ตายตรงนั้นกูตายตรงนี้มา ผมก็เป็นมัมมี่เลย พันตัวอะไรอะไรเขาบอกว่าตอนนี้
พี่ถึงโรงพยาบาลเนี่ยหมอบอกว่านอนพักก่อนนอนพักให้สบายหลับตาไป ก็ได้พี่บอกหมอว่า อะไรหลับไม่ได้ กลัวตาย ใช่ไหม เออ เออกลัว ตาย กลัว ตายใช่ใช่ครับ กลัวตายจริงกลัวตายจริงเพราะว่า ทำไมถึงคิดว่าหลับไปแล้วจะต้องตาย

เราก็นึกถึงตรงนั้นตลอด
ก็ไม่หลับไม่กล้าหลับหมอก็ทำ

ตาผม ก็กลัว เออตาแข็งตาค้างอยู่งั้นเนี่ยหมอก็ทำไป
แล้วรักษาตัวอยู่นานไหมคะต้องนอนโรงพยาบาลไหม

บอกบอกดูสิมันโดนจับมาเขายังไปเยี่ยมทางนู้นก่อน

มึงก็ทำใจแล้วเราก็พยายามคิด

แล้วพี่บอกเขาว่าไงหลังจากออกมาจากโรงพยาบาล

เรายังอยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะตายซะอีก

มันขนเสื้อผ้าไปเลย เอ้า เออมันไปจริงๆอะ
พูดแบบ อืม

พี่ก้อง เคยเล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟังปะ นะฮะ

สามี ไหน ไหน

มีอะไรขาดตกบกพร่องไหมพี่อ้อเสริมให้หนูหน่อย

ไม่รู้มีเมียกี่คน
เจ้าชู้นะเนี่ย เจ้าชู้นะเนี่ย เอาแล้วเออ เจ้าชู้ตอนนี้เจ้าชู้อยู่ไหม ตอนนี้ไม่แล้วค่ะเขาเป็นโรคหัวใจด้วย
หัวใจมอบให้เขาหมดแล้ว พี่อ้อ ขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเข้ามาดูแล เนี่ยเนี่ย ทำไมเก็บไว้นิ้วนึงล่ะเมื่อกี้เนี่ย แล้วกับพี่อ้อเนี่ยเจอกันยังไง เออไปเจอกันได้ยังไงจ๊ะ
พี่อ้อไปทำงานอยู่ที่ร้านที่ ร้าน

เขาก็จากนักร้องที่มีเยอะ

เอาอกเอาใจอะเอาอกเอาใจเอาอกเอาใจ ไม่

ครับ หลังจากที่เราโดนยิงไปตอนนั้น หลัง

จากประสบการณ์แล้วก็บทเรียนวินาทีชีวิตนะครับ
ที่ผ่านความเป็นความตายมาวันนั้น

ผมตอนแรกคิดว่าจะไม่มีแฟนแล้ว
คือไม่มีอะไม่มีไม่เอาใครแล้วอะ ค่ะ
ก็ต้องแพ้ใจเขา แล้วตอนนี้พี่ก้อง
ทำงานอะไร ตอนนี้ก็ทำมั่งไม่ทำมั่ง
ไม่ไหว ก็อาศัยอ ไม่ไหว ก็
พี่ก้องบางวันไปร้องเพลงมั่งบาง
วันแกสุขภาพไม่ดีก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปทุกวัน
แต่ก็ยืนพื้นคือพี่อ้อ

นี่แหละ นะฮะ

ส่วนหนึ่งก็เอาให้เขาเผื่อเรา
ต้องดูแลกัน ครับ นะอะแล้ววันนี้นะครับ
ของที่พี่ก้องเอามาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ

นี่ไม่ใช่ตู้เย็นขนาด ห้า คิวธรรมดานะจ๊ะ
แต่คือตู้เย็นแห่งความรัก
เมื่อก่อนพี่ก้องแกไม่มีตู้เย็นนะครับ
แต่เพราะเริ่มป่วยจึงจำเป็นจะต้องแช่นมและของบำรุงร่างกาย
คุณภรรยาสุดที่รักก็เลยตัดสินใจซื้อให้เป็นของมือสอง
ซื้อมาในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท
ก็เพื่อหวังให้พี่ก้องได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆไงล่ะจ๊ะ

จุ๊บ ตู้เย็น เย็น

เป็นครั้งแรกนะที่มีตู้เย็นมานะ

เน้นนมเมียหรือว่าเน้นนม นม นมกล่อง

เกือบจะนมเหมียวนะ เราก็แช่นม
แช่น้ำอะไรไปผลไม้อะไรอย่างนี้

ผม สมัยก่อน ผมไม่มีเลยผม ทำไม ตู้เย็นนี้ มันมีความหลังยังไง
มาที่บ้านอะไรนะตู้เย็นมือถือ
กระติก กติกใช้กระติกเข้าใจเอา
วอมาอยู่กับอเขาซื้อให้
นี่ก็เป็นของสำคัญทางจิตใจเหมือนกันนะ
ดูสิแฟนเขาซื้อให้นะ
แต่ตอนแรกผมจะเอาเข้ามาจำนำมากลัวไม่จำนำไม่ได้

เดี๋ยวเราไปดูราคามหาชนกันนะคะ
ว่าตู้เย็นตู้นี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะ
เนื่องจากเป็นของเก่าค่ะ เอาไปแล้วต้องซ่อม

โดยตู้เย็นลูกนี้เป็นมือสามผมให้แค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
ที่บ้านหนูมีแล้วค่ะเอาไปก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร

ตู้เย็นเครื่องนี้ให้ไปเลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท
ตู้เย็นหลังนี้นะคะมือหนึ่ง ห้าพัน กว่า
แต่ตัวนี้มือสองพี่ให้สองพันเลยค่ะ
โหพี่น่ารักอะ
คุณพี่สุดท้ายนี่พระเจ้าจะอวยพระพรอย่างหนัก
เป็นคนที่ดีมากมีน้ำจิตน้ำใจมากเลย
แพงขึ้นนะ แพง ขึ้น แต่ว่าราคาที่ถูกเฉลี่ยมาแล้วนะคะ เป็นราคามหาชนนะคะ ใช่ใช่ ใช่
อยู่ที่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ

ก็ไม่แย่เพราะว่ามันหลายปีแล้ว

นี่พี่ฟังแล้วพี่ใจฟุบลงไปเลยนะ

บอกเลยอับอายขายขี้หน้าประชาชีมากนะครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้
ราคาจากทางรายการจะได้เท่าไหร่เชิญพี่ก้องประจำที่ครับ

ได้มาจากน้ำจิตน้ำใจของเมียที่รักนะครับ
เพราะว่าเห็นว่าตอนที่พี่ก้องเนี่ยพักรักษาตัวลำบาก
ต้องใช้กระติกน้ำนะฮะก็เลยซื้อให้

แต่วันนี้เขาต้องนำมาจำนำกับทางรายการเราแล้ว
ไปดูนะฮะว่าราคาจำนำในวันนี้คือ
อ

พอใจเชิญพี่ก้องจำนำครับ

ก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย
บาท แต่พี่ก้องคะ

อย่าเสียเวลาครับมาถึงช่วงไทยของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งเลยนะครับ

จากรอดตายจากการถูกยิงมาแล้วเนี่ย
ได้ยินว่าเคยเกือบตายอีกรอบนึงเหรอ?
ช่วงที่หัวใจ หยุด เต้น หัวใจ หยุดเต้น ไปกี่วิ

มันอยู่ๆมันบึ้ดวูบไปเลย

เห็นค่ะเพราะว่าเขาร้องเพลงลงเวทีมาปุ๊บ

พี่ก้องไปลานจอดรถไปนั่งแบบให้ลมมันเป่า
สักพักเขาก็ชัก เรียกรถเอาไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
คุณหมอทำไงก็ได้ผมหายปวดหัว

พอฉีดยาไม่ถึงห้านาทีพี่ก้องแบบชักแบบ ชักอย่างนี้เลยอะค เอ้า
แล้วตามันก็ไปรวมกันอีกเป็นรอบที่สอง
แล้วพี่แล้วพยาบาลเขาก็วิ่งมาปั๊ม
ปั๊มพอสักพักเขาก็ต่อท่อต่ออะไรเต็มเลย
แต่ว่าเขาก็เรียกเราให้ไปเซ็นเลย

ทุกวันนี้ก็คือ
ไม่รู้ว่าเทวดาสงสารเขาหรือยมพบาลไม่ต้องการ

เห็นเขาบอกเอาเตารีดปุ้มปุ้มปุ้มอยู่เลย

ที่ปั๊มหัวใจ คิดในใจว่า

พี่ก้องเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายไหม?

แล้วเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ไหม?

ก็แตกต่างกันไปไม่เหมือนกันด้วย

คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
นรกโลกันมีความพิเศษกว่านรกขุมอื่นอย่างไร
ข้อหนึ่งมีน้ำเย็นเยือก
ข้อสองมีไฟนรกแผดเผา

ข้อสอง อืม ข้อสองไฟนรก

ก็ใช่ไงโลกันน่ะ ก็หนึ่ง หนึ่ง เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้ผัวเมียเริ่มเถียงกันแล้วล่ะ

เป่ายิงฉุบ

ข้อหนึ่งมีน้ำเย็นและจะเยือกอะไร

เอาอีกทีสิเอาอีกทีสิ
มีน้ำเย็นเยือก

ถึงกับยอมขัดใจภรรยาสุดที่รักเลยล่ะครับ
แหมหากตอบผิดขึ้นมาแล้วก็
สงสัยจะได้เห็นนรกเป็นแน่แท้
มาครับมาเอาใจช่วยพี่ก้องกันดีกว่า
ถูก

นี่

น่าจะมีความสุขนะครอบครัวนี้นะฮะ
มีน้ำเย็นยะเยือกนะครับค่ะ
นรกโลกันหรือว่าโลกันตนรกเนี่ยนะครับ
เขามีความพิเศษกว่านรกขุมอื่นนะฮะ
ก็อยู่ตรงที่ว่ามีบ่อน้ำเย็นเยือก
ซึ่งไม่ใช่น้ำธรรมดานะฮะ

นรกขุมนี้อยู่นอกจักรวาล
มืดมิดไม่มีแสงสว่างใดทั้งสิ้น
สัตว์ที่เกิดมาที่นี่จะมีร่างกายที่ใหญ่โต
มีเล็บมือเล็บเท้าที่ยาว
แล้วเวลาที่นั่นก็จะไขว่คว้ากันด้วย

คือเขาบอกว่าเนี่ยสัตว์เหล่านี้นะ
จะตะครุบถูกตัวกัน เพราะว่า
พอจับได้ปั๊บอย่างนี้สมมุติว่าแต่มันมองอะไรไม่เห็นเลยไง
จับปุ๊บก็เรียบร้อยเลย กิน กันเองเออกินกันเอง
แล้วบางตัวก็ตกลงไปในบ่อน้ำกรดอันเย็นเยือกนี่แหละ
ตกไปปุ๊บคือตายทันที แล้วก็กลับมาฟื้นใหม่
เพื่อรับทุกข์ทรมานต่อไป อืม

ต่อกันเลยนะครับ

เป็นคนชัยนาท เกิดชัยนาทเกิดอำเภออะไรเอ่ย จ้ะครับ อำเภอเมืองครับ
ที่ชัยนาธเราอะเบ้นเห็นบอกว่ามีเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายวัดเลยนะ แล้วก็อย่างเช่นหลวงพ่อกลวย ใช่
ชุตินทโล วัดโคสิตาราม
ต้องบอกว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์เรื่องวิทยาคมนะคะ
คาถาที่ดังมากๆเลยก็คือคาถาขุนแผน ใช่
ว่ากันว่าถ้าท่องคาถานี้ก่อนออกจากบ้านนะ
จะทำให้คนรักทำให้คนหลง
คนที่โกรธกันเห็นหน้ากันก็ยังหายโกรธเลย
ติดต่อเจรจาอะไรก็สำเร็จด้วย

เดี๋ยวเมียเยอะปวดหัว

คาถาขึ้นต้นมีอยู่ว่าโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี
หน้ากูงามคือพระแมนณมะพะทะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
คาถาขุนแผนให้หน้ากูงามคือดั่งพระแมน
พระแมนคือใคร

พระเอกในวรรณคดี

โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรี

ข้อสองเหรอคะอะตอบมาเลยตอบว่า

ตอบมาแล้วนะคะข้อสองนะคะ

ถือได้ว่าเป็นพ่อบ้านใจกล้าซะจริงๆ
ตอบสวนทางเมียตลอดเลยนะพ่อคุณ

ผิดครับ

แมนเนี่ยเป็นคำเฉพาะไทยโบราณ

โดยพระแมนเนี่ยมาจากคำว่าแมนสวง
แปลว่าเทวดาบนสวรรค์

เช่นเมืองแมนแดนสวรรค์

จะใช้กับพวกเทวดาแปลว่าเมืองเทวดา

แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราตอบไปแล้ว สอง ข้อ

ยังมีเงินสะสมอยู่ ห้าพัน บาท
ยังไม่ต้องเป็นกังวลไป
อย่าเพิ่งใจเสียเพราะว่ายังเหลืออีกสองข้อ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามเลยครับ

อาของน้องแม่ เออก็ตอนตอนเป็นเด็กร้องเสียงดังลั่นทุ่งลั่นทุ่งนาอะไรเงี้ย ก็เรียกเรียก ค่ะ อ่า
กล้องไอ้กล้องเหอะเจ๊กล้องเหอะ เสียง ดังร้อง กล้อง นา ร้องเสียง ดัง เสียงเราก้อง กัง

ชอบความไม่ตอบนะนี่นี่พี่ก้องสหรัฐ
พูดถึงคนดังที่ชื่อกล้องเนี่ย

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ดาราชื่อกล้อง ก้องสหรัฐ กับก้องปิยะ
มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกัน
ข้อหนึ่งเกิดปีเดียวกัน
ข้อสองเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน

เออเกิดปีเดียวกันมากกว่า

ข้อสามไม่มี ไม่มี เล่นเล่น

ตัดสิน ใจตอบว่า ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งปีเดียวกัน
ข้อหนึ่งเกิดปีเดียวกันค่ะ

ตอบมาอย่างมั่นใจเลยนะตากล้อง
โอกาสครั้งที่สามนี้จะทำให้ตู้เย็นกลับบ้านได้หรือไม่
ก็อยู่ที่ดาราชื่อกล้องทั้งสองคนนี่แหละครับ
ว่าแต่จะถูกหรือผิดมาฟังเฉลยกันช่วงหน้าครับ

เหรอฮะ แล้วรู้ password ตัวเองไหม
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
น้ำตาจะไหล

ผู้จำนำวันนี้พี่ก้องชายผู้ถูกยิงถึงหกนัดแต่ไม่ตายที่ควงภรรยาเอาตู้เย็นมาจำนำเพื่อปลดหนี้
หลังจากที่พลาดไปในข้อที่แล้วก็มาถึงคำถามข้อที่สามเกี่ยวกับดาราชื่อก้อง
เพื่อไถ่ตู้เย็นกลับบ้าน พี่ก้องจะพลาดไม่ได้แล้วนะครับ สู้
สู้ ถูกนะคะถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ครับ โอ้โห รักที่

ดาราทั้งคู่นะครับมีอายุห้าสิบสี่ปีเหมือนกันนะครับ
แต่พี่ก้องสหรัฐเนี่ยเกิดก่อนพี่ก้องปิยะ
พี่ก้องสหรัฐนะคะ เกิดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ จ้ะ
ส่วนพี่ก้องปิยะเกิดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหมือนกัน
ตอบคำถามไป สาม ข้อตอบถูก สอง ข้อนะคะ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท และที่สำคัญไถ่ ตู้ เย็น สำเร็ จ ไข่ ตู้ เย็น สำเร็จ โอ้ยรักที่สุดโอ้โห รักที่สุด ดีใจนะ
ฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อ
ที่สี่ครับ ค่ะ พี่ก้องครับ พี่ก้องเล่น เฟซบุ๊ก ไหมครับ ก็เล่นบ้าง แต่เล่นไม่
เป็นกับเขาหรอก พี่อ้อเล่น เฟซบุ๊ก ไหมครับ เหรอฮะ เล่นบ้างค่ะ
ทั้งคู่รู้พาสเวิร์ดซึ่งกัน
และกันไหมครับ เหรอ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ ไม่รู้ แล้วรู้ภา
ดตัวเองไหม ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ น้ำตาจะไหล ที่ร้านโทรศัพท์จะตั้งให้เราหมดเลย ให้เขารู้
ไม่ได้ ไม่ ได้ เขาก็เข้าไปแทนเราได้หมดเลย จะต้องศึกษาสักเล็กน้อย โอ้ยกำลังจะบอกว่าดีเขาก็ รู้ เข้าไปแทนเราได้ ไม่เคย
เพราะอย่างน้อยต้องเปลี่ยนพาสเวิร์ดตัว
เองให้ได้ก่อน เดี๋ยวเขามาสร้างเป็นตัวตนพี่นะ แล้วเขา

เพิ่มนะ เอาเอาแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาที่เราเล่นโซเชียลมีเดียก็เหมือนกันนะครับ

คัญเหมือนกันนะเบนนะ จริงไหม เออ จริง บางทีเราพิมพ์จากอารมณ์
ลมเสียอยู่พิมพ์พอถึงเวลาไว้ ไม่น่าลงเลย อะ ไม่น่า ลั่นลงไป

อะไรอย่างนั้นนะฮะ เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า จากผลสำรวจคำศัพท์

จำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคือ
คำใด ข้อหนึ่งตัวแม่
อันนี้เราได้ข้อมูลนะคะจากบริษัท Wisesight นะคะ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย
เขาได้เก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า ธันวาคม
เขาบอกว่าคำว่าตัวแม่เนี่ยนิยมใช้เรียกคนที่มีความสามารถ
ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีมากๆ
ส่วนคำว่า แม่
เป็นคำยอดฮิตที่เกิดขึ้นโดยชาวเน็ต
ใช้เรียกแทนชื่อคุณแม่ท่านหนึ่งนั่นเองนะคะ เออ

เพราะว่าตัวแม่ตัวพ่ออะไร อ่า ค่ะ

อย่างเงี้ย นี่ อ่า

ตัว ตัวมันใหญ่กว่า

ตอบมาแล้วนะคะว่าข้อหนึ่งตัวแม่ค่ะตัวแม่

จะตัวแม่หรือแม่
ก็เป็นคำที่เห็นบ่อยด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ
คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าคำไหนฮิตกว่ากัน
แล้วพี่ก้องล่ะจะได้เงินเพิ่มอีก ห้าพัน บาทหรือไม่

ถูกครับ
คำที่ได้รับการพูดถึงในช่องทางต่างๆนะ
อย่างเช่น Facebook Twitter TikTok Instagram

คือคำว่าตัวแม่นะคะ
มีถึง เก้าสิบสามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเก้า engagement ค่ะ
ตอบคำถามไปสี่ข้อตอบถูกสามข้อ
รับเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ
โอ้โหคุณดีใจด้วยนะฮะ
เงินสะสมก้อนนี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
สามารถเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวได้เลย
เป็น สามหมื่น บาทในช่วงตั๋วจำนำโชค
แต่ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ต้องไปดูกติกากันก่อนค่ะ
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคในเกม
คุณแม่บ้านน่าจะเคยประสบปัญหากับเหล่าไม้แขวนเสื้อ
ที่พันกันเป็นพันละวันอยู่ในตะกร้าแบบนี้
ฮ่าและผู้จำนำต้องแยกไม้แขวนทุกอัน
และนำไปแขวนที่ราวภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
หากทำสำเร็จรับเงินรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งเท่าไปเล
ย กติกากติกา

แยกสี ปกติหน้าที่พี่หรือหน้าที่เขาแยกสีเท่านั้นเอง
หน้าที่พี่ โอ้ สบายถ้างั้นไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
สบายพี่อ้อลุกขึ้นเชียร์ได้นะพี่อ้อ

ขอให้โชคดีนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
ย่าป๊าป๊าเร็วๆเออ เร็วๆไม่ต้องรีบ เขย่าเขย่าออกมันติด โยน เลย โยนเลย

เพราะว่าเมียมาเชียร์ด้วยมาเชียร์ติดเลย

เออเขย่าเขย่าโยน
หยิบขึ้นมาแล้วโยนเลยป้าเออหยิบขึ้นมาโยนโยน
รู้ได้เกมนี้นะเหมือนทางเราเลย

เมียสั่งให้ตากผ้า นะฮะ

นะ เอาสีน้ำเงินอย่างเดียวก่อนสีน้ำเงินก่อนป๊าป๊า ได้แล้ว ป๊าได้จากป๊าป๊าไปแฝงก่อน สู้

แขวนก่อนช่างมันไม่ต้องเก็บ

คิดอย่างเดียวก็ต้องทำให้ได้แต่ก็เหนื่อย

เก็บสีแดงเก็บสีแดงเก็บสีแดงเก็บสีแดงเก็บสีแดงอย่างเดียวเก็บสีแดงอย่างเดียว

ป้าอีกนิดนึง
อย่าไม่เกี่ยวกันอย่าไม่เกี่ยวกันใจเย็นใจเย็น

เหนื่อยแทบขาดใจหายใจแทบไม่ทันเลยนะ

ได้แล้วได้แล้ว
เยี่ยมมาก ไหวไหม

กับไม้แขวนกันจนลิ้นห้อยเลย
ครับ แต่เพื่อเมียแล้วถึงไหนถึงกัน
ถึงจะเป็นโรคหัวใจก็จะสู้จนใจขาดดิ้น
แต่จะทัน หนึ่งร้อย วินาทีหรือไม่
ขอเวลาพักให้พี่ก้องเขาสักครู่ครับ
เอาใจช่วยพี่ก้องกันนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

เมื่อช่วงที่แล้วพี่ก้องได้ลุ้นเบิ้ลเงินรางวัล
กับเกมไม้แขวนแสลงใจ
ซึ่งดูเหมือนว่าจะกลายเป็นของแสลงไปซะแล้วล่ะครับ

บวกกับอุปสรรคทางด้านร่างกาย
ที่ทำเอาชายคนนี้ถึงกับลิ้นห้อย
แล้วจะทันเวลา หนึ่งร้อย วินาทีหรือไม่
มาช่วยกันส่งแรงใจครับ

ลุ้นเหมือนกันนะใจหายเหมือนกันนะ
เอาละไม่รู้แหละเขาก็แยกสีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

คุณแม่คุณพ่อจ๋ามาลุ้นและเอาใจช่วยพี่ก้องกันนะครับ
ว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
คุณผู้ชมครับเงินรางวัลที่สะสมมา
จะเบิ้ลไปแตะ สามหมื่น บาทได้หรือไม่
อุปสรรคที่ขวางกั้นอนาคตของสองเรา
สามีชื่อกล้องคนนี้จะกัดฟันสู้

มาฟังเฉลยกันเลยครับว่าได้หรือไม่

ได้ ได้
ทำได้พี่ก้อง

เวลาคือ อุ้ย เก้าสิบเก้า วินาที

มันเฉียดฉิวเหลือเกินพี่ก้องเอ้ย

เงินรางวัลสะสมจาก หมื่นห้าพัน บาท เพิ่มเป็น สามหมื่น บาทนะคะ
แล้วก็เงินจำนำอีก สี่พัน บาทในตอนแรก
วันนี้รับไป สามหมื่นสี่พัน

โอ้โฮ
รู้สึกยังไงบ้างพี่ก้องที่ได้มาร่วมรายการ
ผมก็เพิ่งมาครั้งแรก

เขาออกทีวีกันผมเอาออกตู้เย็น
เออค่ะ เอาตู้เย็นออก

ก็ขอบคุณด้วยครับขอบคุณดีใจมากครับ
ได้ใช้หนี้แล้ว

ค่ะ ถึงเวลาที่ทุก อ่า

ช่วงนี้นะคะไถ่ของจำนำให้คนทางบ้าน

ที่รายการไปถ่ายของให้ในวันนี้ได้แก่
คุณจันแรมจากกรุงเทพมหานครครับ
คุณจันแรมได้นำคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ที่ซื้อให้ลูกไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
ด้วยความจำเป็นในเรื่องค่าใช้จ่ายในช่วงตกงาน
ทางรายการก็ขอจัดการไถ่ของให้ไปเลยครับ
ขอให้คุณจันแรมกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิม
และมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะครับ

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

มีรอยยิ้มไปอีกหนึ่งบ้านด้วยกันในวันนี้นะครับ

อย่าลืมนะครับว่ารายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชม
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับทางรายการเราก็ได้นะครับ
แล้วที่สำคัญรับราคาจำนำสุดพิเศษแบบนี้ไปได้เสมอครับ

ปอบเข้าสิงค่ะ

สิงห์ วันที่เท่าไหร่อะ

ปอบจะกินข้างในปลั๊กจนตาย

มาถ่ายรูปแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่ายนะ

แล้วก็จิ้มตรงหัวครับ ใช่แล้วแม่ก็สลบเลย พระอาจารย์วิไล
ของที่เอามาจำนำกับทางรายการคือ

ถึงแล้ว
เกมรับจำนำ